รู้ตัวเองด้วยว่าฉันเป็นคนยังไง เออ ใช่ใช่อยากรู้ว่าเออคนอื่นมองเรา มันลืมตัว เอง

ว่าผู้หญิงคนที่เราจะแอบแบบโทรไปคุยด้วย

จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเป็นคนแบบนิสัยยังไง

เชื่อว่าคุณผู้ชายหลายๆคน
คงจะมีสเปคผู้หญิงในฝันที่แตกต่างกันไปนะครับ สัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึง
ที่บอกลักษณะผู้หญิงในสเปคของหนุ่มๆกันครับ
สำหรับหนุ่มๆที่กำลังมองหาผู้หญิงเก่ง

ตามสถิติแล้วผู้หญิงคนนั้นมักจะมีเลข

ส่วนหนุ่มๆที่ชอบผู้หญิงร่าเริง
ขี้เล่นตลกเฮฮา
สถิติแล้วผู้หญิงคนนั้นมักจะมีเลขสี่

เลขเก้าหลายๆตัวครับ
แล้วถ้าหนุ่มๆที่กำลังมองหาผู้หญิงขี้อ้อน

ตามสถิติแล้วผู้หญิงคนนั้นมักจะมีเลข
และ ห้าห้า ครับ
แต่ถ้าหนุ่มๆที่ชอบผู้หญิงเซ็กซี่เร้าใจ
ตามสถิติแล้วผู้หญิงคนนั้นมักจะมีเลข
และ หก หก หก ครับ
ส่วนหนุ่มๆที่กำลังมองหาผู้หญิงเรียบร้อย

ตามสถิติแล้วผู้หญิงคนนั้นมักจะมีเลข
และ สองห้า ครับ
สำหรับหนุ่มที่ชอบผู้หญิงเงียบเงียบน่าค้นหา

ผู้หญิงคนนั้นมักจะมีเลขหนึ่ง

แล้วถ้าหนุ่มๆที่ชอบผู้หญิงแนวติสติสเซอร์เซอร์
ตามสถิติแล้วผู้หญิงคนนั้นมักจะมีเลข

สุดท้ายสำหรับหนุ่มๆที่กำลังมองหาผู้หญิงแกร่ง

ตามสถิติแล้วผู้หญิงคนนั้นมักจะมีเลข

และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของตัวเลข
ที่บอกลักษณะผู้หญิงในสเปคของหนุ่มๆนะครับ
ก็ลองสำรวจตัวเลขรอบตัวของผู้หญิง

ว่ามีเลขที่ตรงสเปคของคุณบ้างหรือเปล่า
โอ๊ย มีประโยชน์มากผู้ชายนั่งหน้านั่งตารออยู่หน้าจอตลอด ครับ

ถ้าให้แมนตีตัวเลขบุคลิกพี่ออกมาเป็นเลขเลย

ตัวเลขตีแสกหน้าเลย เข้าไป

อย่างพี่อ้นนะมีหลายเลขหลายอารมณ์ มาก นะครับ เขาเป็นคน ฮา
ถ้าพูดถึงเลขหนึ่งที่เวลาเห็นพี่อ้นปุ๊บเรานึกถึงคือเลขสี่
เพราะพี่อ้นเป็นคนที่พูดเก่งพูดเยอะ ขี้เมาอะไรอย่างเงี้ยเมา
อันหลังชอบอันหลังตรงมาก แปด
อันนี้คือเลขที่แบบเห็นชัดที่สุดคือเลขของการเป็นคนแบบ อารมณ์ดีพูดเก่ง อ๋อสี่

อ่าตัวอื่นอีกอาจจะเป็นเลขเขาเรียกว่า เลขห้าเลขเออ
เขาเรียกว่าเรื่องของการแก้ปัญหาพลิกแพลงเวลาโยนมุกไปปุ๊บจะแก้ได้ทันที

อย่างพี่เออารมณ์ดี ใช่ไหมครับ อาจจะเป็นในมุมของแบบเลขเลขหก สี่มะ

อ่ามีเสน่ห์แต่ไร้คู่ แพรวพราวแพรวพราว
ต้องเข้ามาดูหลาย ๆ รอบท่าตีจะดูแบบ อ่า เซ็กซี่

เขาเอง ใช่
ใช่พี่เก่งเจเกล นะฮะคุณผู้ชมก็นำตัวเลขเหล่านี้นะฮะลองไปศึกษาผู้หญิงที่คุณผู้ชมเนี่ย อะไรครับ ครับ

จะได้รู้ว่าตัวเลขไหนเนาะว่าเขาเป็น ยังไง อะไรอย่างเงี้ยว่าใช่ ครับ
เวลาดูรายการเราเสร็จปั๊บก็นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ทันที
เจ๋งรายการ เรามีประโยชน์มาก ๆ กับชีวิตต่อคุณผู้ชมนะครับ อ่า

แล้วต้องตีเลยว่าคนนี้ต้องเป็นคนแบบนั้นไม่ใช่
เพราะบางทีตัวเลขเนี่ยเป็นแค่องค์ประกอบเล็ก
อาจจะเป็นช่วงนิสัยเบาของเขาก็ได้

วันนั้นน่ะแมนเขาบอกอะวันนั้น แมนเขาว่าอย่างไง อ่า

ใช่ไหมโอเค ตามนั้นนะ เข้าใจทุกคน

กับพวกเราสามคนได้ใหม่ทุกๆคืนวันพุธเวลาสามทุ่มสี่สิบห้านะคะ

สวัสดีครับ คือ

แล้วก็ได้ทำงานในวงการบันเทิงหรือมีชื่อเสียงไหม
งานที่จะทำและจะส่งออกนะวันสองวันนี้ค่ะ

ก็เป็นช่วงยิ่งครบรอบสามรอบ

รู้สึกโหแย่จากวงแย่มากจากวงการอีเวนต์
รู้สึกอยากจะแบบเลิกทำอีเวนต์ เลยเลิก เลยเหรอพี่ก้อง โสดไม่หายร้องไห้หนัก
จะบอกเลยว่าน้องทั้งสามคนไม่ต้องกดดัน

มีตัวเลขเป็นองค์ประกอบที่ดีนะครับค่ะ